จะบอกว่าฟาดต่อไม่รอแล้วนะสำหรับคุณแมทพิรณีคุณผู้ชม
ร้อนหนาวกันเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะเธอเตรียมฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายคนละหนึ่งล้านบาทด้วย
ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะที่รู้ตัวว่าเคยพูดพาดพิงถึงสาวแมทเนี่ย
ต่างพากันส่งข้อความเข้ามาขอโทษพร้อมยอมรับผิดหลายรายเลยค่ะ
แต่ดูเหมือนว่ามุกนี้จะไม่ได้ผลนะ
เพราะแมทค่ะเธอก็ทยอยโพสต์ภาพตัวอย่างข้อความที่ตัวเธอ
ส่งเตรียมหมายสารนะคะไปถึงหน้าบ้านผ่านสตอรี่ไอจี
พร้อมระบายความอัดอั้นตันใจถึงสิ่งที่ตัวเธอนั้นต้องเสียไปว่า
ไม่ดิ้นแล้วเป็นยังไงอยู่นิ่งสุดมาสองปีแล้ว
ขอถอนตัวจากละครหนึ่งเรื่องปฏิเสธละครอีกสองเรื่อง
ใครก็คงรับไม่ได้ที่ตัวเองไปสร้างปัญหาให้เพื่อนร่วมงาน
แต่ตอนนี้จะพูดบ้างแล้วค่ะพร้อมเธอนะคะ
ยังประกาศตามหาหญิงสาวที่ถ่ายรูปบริเวณร้านกาแฟของหนุ่มสงกราน
ให้มาเป็นพยานให้ตัวเธอในศาลด้วยค่ะด้วยเงินนะคะ
การจะให้เงินเนี่ยให้เงินนะสองหมื่นบาทด้วย
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอนั้นไม่เคยไปที่นั่นณเวลานั้นด้วยค่ะ
และล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเธอได้เปิดใจผ่านรายการข่าว
รายการหนึ่งทั้งน้ำตาว่าที่ลุกขึ้นมาฟ้องเนี่ย
เพราะว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเธอต้องเห็นภาพคุณแม่ของเธอไม่มีความสุข
หลานซึ่งใช้นามสกุลเดียวกับเธอเนี่ยเธอตอนหลานเนี่ยนะไปโรงเรียน

ไหนใครเป็นหลานเมียน้อย เฮ้ยใครถามเนี่ย
ใช่รุนแรงมากกับเด็กตัวแค่นั้นคุณผู้ชม
ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่โอเคที่คนรอบข้างต้องมาเดือดร้อนโดนด่าเพราะเรา
ที่เธอนั้นพยายามเงียบมาโดยตลอด
แล้วก็หวังว่าสักวันนะจะมีคนเข้าใจเรา
แต่มันกลับไม่มีแล้วก็โดนด่าไม่หยุดเลย
จึงขอมาพึ่งศาลเพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีให้ตัวเองค่ะ
ไม่ได้ต้องการเงินนะเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ได้สำคัญกับเธอเลยค่ะ

คอมเมนต์แรงการใช้คำพูดแรงในโซเชียลน่ะมันไม่ดีเลย

เพราะถ้าเขาเอาเรื่องตามตัวคุณเจอเนี่ย